ไปดูเทคนิคการขายของของแต่ละร้านนี่เรานำเสนอกันบ่อยมาก
แต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะมีไอเดียในการขายของเยอะมาก
แต่งตัวเป็นชุดสวยงามแต่งผู้หญิงเป็นผู้ชาย
ใช้เสียงผู้ชายเป็นเสียงผู้หญิงอะไรเนี่ยเยอะมาก
แต่ว่าร้านนี้เนี่ยไม่ได้มีไอเดียการขายในการแต่งชุดหรือว่าเรียกลูกค้า
แต่เขามีโปรโมชั่นในการลดแลกแจกแถม
ร้านนี้ถ้าเกิดว่าไปกินเนี่ยลดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
แต่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรนั้นไปดูค่ะ

แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน

บอกก่อนนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไปทานส้มตำที่ร้านนี้แล้วลุกเต้นแบบนี้
ร้านนี้ลดไปให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์

เต้นแรงกินฟรีไปเลยดิฉันเปล่าล้อเล่น
จริงแล้วถ้าเกิดว่าร้านนี้เนี่ยคุณลุกขึ้นเต้น
เขาจะมีโปรโมชั่นลดสิบเปอร์เซ็นต์

คลิปนี้นะคะเป็นคลิปเฟซบุ๊คคุณสมพรชัยภูมิตำแซ่บ
เป็นร้านส้มตำสุดแซ่บที่มีการจัดโปรโมชั่นเด็ด

ก็คือสร้างความสนุกสนานให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
เขาโพสต์ข้อความไว้เมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมบอกว่า
ลูกค้าส้มตำท่านใดลุกขึ้นเต้นเนี่ยนะ
ทางร้านส้มตำสมพรชัยภูมิตำแซ่บ
เขาจะลดราคาค่าอาหารให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีไปเลยแบบนี้นะคะ
ซึ่งไม่ต้องบอกนะว่าได้รับเสียงตอบรับดีขนาดไหนนะคุณแม่นะ
เพราะว่าลูกค้าในคลิปนี้เป็นนักเต้นมืออาชีพเลยก็ว่าได้
ไม่รู้ว่าเต้นแรงขนาดนี้แล้วเนี่ยเจ้าของร้านเขาจะลดสิบเปอร์เซ็นต์
ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าให้ทานฟรีไปเลย

ดูภาพลูกค้าเต้นกันชัดอีกทีว่าลดให้กี่เปอร์เซ็นต์กันแน่เนี่ย

มีบรรดาสาวเขาไปคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ
เป็นไอเดียค่ะในการสร้างจุดขายนะคะ
สนุกสนานทั้งลูกค้าทั้งพนักงานในร้านเลย
คุณเห็นไหมจะมีพนักงานเขาลุกขึ้นเต้นด้วย

ค้าขนาดนี้ไม่น่าเขินแล้วค่ะคุณแม่

ไปเมื่อไหร่บอกนะคะชัยภูมิ

ถ้าเห็นขนาดนี้ลดเกินสิบเถอะ

มะละกอยังไม่ลงไปถึงลำไส้เลย

กินใหม่ กินใหม่แล้วก็เต้นอีก
อีก สิบไปเรื่อยสิบวนไป

เต็มสิบสนุกสนานนะโอ้โหเรื่องราวสนุกสนานเริ่มแต่ตอน